ส่วนที่สตูนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอฟังทางอีกฝั่งหนึ่งด้วย
แล้วก็ดูข้อเท็จจริงกันต่อไปนะครับ
แต่มีพี่สาวของเด็กชายคนนึง
เด็กชายคนนี้อายุสิบเอ็ดปี
พี่สาวบอกว่าน้องชายมาบอกว่าถูกครูผู้ชายของโรงเรียนเนี่ย
หลอกให้ไปโรงเรียนในวันหยุด

น้องถูกจับแก้ผ้าแล้วขยำอวัยวะเพศ
พอพี่สาวเขารู้เขาก็ตามไปถามครูถึงหน้าบ้านพักเลยนะ

แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อกี้ครูพาน้องเราไปไหนอะเห็นมันร้องพักเดียวเลย
เมื่อกี้มันร้องพักเดียวเลย แล้วแล้วพาไปไหนอะ เห็นไหมว่ากูจะทำอะไรมันเห็นว่า
ถอดเสื้อผ้าอะไรด้วย พาไปโรงเรียนเข้า
โรงเรียน เปิดไฟแล้วทำไมต้องพาเด็กอะ มันไม่ใช่หน้าที่ของครู เราต้องถอดเสื้อผ้าเด็กด้วยอะพาเข้าห้องน้ำ
มันหน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเด็กนะ

อุบาท
ต้นก็เป็นคู่เราแต่ว่าตอนนี้คือพ่อจริง
ให้เลยนึงนี่เดียเด็กนี่เอารถไปนะเลยนึง ไม่ต้องบอกให้ไม่ต้องบอก

มันไม่ใช่ถ้าเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนคิดเลยทุกคน
นี่ฮะคือพี่สาวของเด็กเขาบอกเขาไปถามถึงที่บ้านเลย
ครูผู้ชายท่านนี้ก็บอกพาไปเปิดฟงเปิดไฟที่โรงเรียนอะไรเนี่ย
เขาก็เลยถามว่ามันท่าที่เด็กหรือเปล่าต้องพาเด็กไปแล้ว
คือครอบครัวของเด็กชายผู้เสียหาย
ส่งคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะฮะ
พร้อมกับให้ข้อมูลว่าในคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่ลูกสาวคนโตของที่บ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องชายอายุสิบเอ็ดปีที่อยู่ปห้าไปหาครูผู้ชายที่บ้านพัก
เพื่อไปถามว่าได้ทำกับน้องชายเขาอย่างที่น้องบอกจริงหรือไม่
ก็ได้เรื่องราวประมาณอย่างนี้เหมือนกับในคลิป
วันนี้เราไปคุยกับพ่อของเด็กนะครับพ่ออ้างว่าครูคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ไม่นึกว่าจะมาเจอกับลูกชายตัวเองยืนยันว่าจะไม่ยอมความจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ครูผู้ชายคนนี้ทำมาหลายครั้งทำผิดซ้ำซาก
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้าแจ้งความ แต่ว่าทางพ่อเนี่ยเขาบอกเขาไม่อยากให้ครูเนี่ยไปทำกับลูกคนอื่นอีก
เพราะว่าครูเนี่ยเป็นครูสอนศาสนาด้วยนะฮะนอกจากเป็นครูในโรงเรียนที่สอนเด็กแล้วเนี่ย
ยังเป็นครูสอนศาสนาเป็นโต๊ะอิหม่ามด้วย คือปกติแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ จะเป็นคนดี นะ
รับไม่ได้ ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นข้อมูลทางฝั่งของคุณพ่อนะครับที่เขามีคลิปตอนที่
ไปถามที่หน้าบ้านนะ ส่วนเหตุการณ์ต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆมันจะเป็นจริงไม่จริงอย่างไรมีหลักฐานมากน้อยขนาดไหนก็ต้องรอฟังกันต่อไป
หรือต้องฟังทางคุณครูเขาชี้แจงด้วยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดสื่อสารกันผิดหรือเปล่า
ขณะที่นายวิเชียนตันติอาพรนายกเทศมนตรีเมืองสตูนบอกว่า
ตอนนี้ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนครูผู้ชายที่ถูกกล่าวหานั้นตอนนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการสอนไปก่อน
กว่าผลการสอบต่างจะออกมาชัดเจนว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นยังไงกันแน่